พัทธลุงสามีหึงโหดนะคะ
ออกไปทำงานพอกลับมาถึงบ้าน
เห็นพันรยาคุมโปรงนอนเล่นโทรศัพท์มือถือ
ยังไม่ได้ทันถามเลยว่าเล่นอะไร
คว้าไม้ตีก่อนภรรยาวิ่งหนี
คว้าจอบตีซ้ำอีกที
ตายกลางบ้านเลือดนองเต็มพื้นภาพ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยขออนุญาตเบลอนะคะ
เพราะว่าบริเวณศีรษะเป็นเลือดทั้งนั้นเลยนะคะ

ผู้ก่อเหตุอุ้มลูกชายวัยห้าขวบ
มอบตัวกับตำรวจนี่นะคะ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายพิรุณอินทองแก้วอายุสามสิบสองปีค่ะ
จอบทุบนางวันระวีหมุนวง
อายุยี่สิบเจ็ดปีเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลโคกชะงายอำเภอเมืองพัทธลุง
ก่อนที่นายพิรุณผู้เป็นสามี
อุ้มลูกชายห้าขวบเข้ามอบตัวกับตำรวจนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ

ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงเดินทางไปสอบปากคำ
นายพิรุณผู้ก่อเหตุที่สพโคกชะงาย
ใช้เวลาสามสิบนาทีในการสอบปากคำ

พันธุ์ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิลัย
รองผู้กำกับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงเปิดเผยนะคะ

และคืนวันเกิดเหตุนายพิรุณกลับมาถึงบ้าน

คุมโปรงเล่นโทรศัพท์มือถือโมโหค่ะ
และความโมโหมันบวกเพิ่มขึ้นไปเป็นสองเท่า

แล้วไปล้มที่ห้องโถงของบ้าน
จากนั้นนายพิรุณไปหยิบจอบที่วางอยู่ข้างบ้าน
มาตีพันรยาซ้ำที่ห้องโถงจนตาย

เขาได้ขี่รถจักรยานยนต์

ไปมอบตัวกับตำรวจเลยค่ะ
คือกลับเข้ามาปุ๊บเนี่ยกลับเข้าในบ้านปุ๊บเนี่ยเห็นเมียนอนคุมโปง คุมโปงแต่มันมีแสงไฟลอดจากผ้าห่มออกมา คือเหมือนเล่น
หลายครั้งแล้ว แต่เราไม่รู้คุยไง
ตามมามาล้มอยู่หน้าผมแล้วก็ตีใส่ครับ

อินทองแก้ว นางหนูอิ่งเนี่ยเล่าว่าลูกชายอาศัยอยู่กับลูกสะใภ้แล้วก็หลานชายอายุห้าขวบอยู่บ้าน
เป็นช่างทาสีค่ะออกไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยคืนวันเกิดเหตุตัวเองเนี่ยอยู่หลังบ้าน
อยู่บ้านหลังติดกันได้ยินเสียงเอะอะโวยวายทะเลาะกันนี่แหละ
ก็เลยเดินมาดูเจอลูกชายอยู่ในบ้าน
เจอหลานชายตัวเองอายุห้าขวบนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
พอเปิดประตูเข้าไป ลูกสะพ้ายนอนจมกองเลือดอยู่ที่กลางบ้านเลยนะคะ
เนี่ยสาเหตุน่าจะมาจากความหึงหวงนั่นแหละ
วกกับลูกสะพ้ายอยู่กับบ้านเฉยไม่ได้ทำอะไร
อีกทั้งยังมีนิสัยชอบเล่นการพนันด้วย

เคยเอาสร้อยคอทองคำไปขายมาแล้ว
ฟังเสียงแม่ของผู้ต้องหาค่ะ ไปทำงานที่เมืองยะลา พวกเธอไอ้แคว้นอยู่ แกจำนำแล้วใจขอปลอมมาแคว้น ค่ะ ค่ะ อ๋อเขาเขาเล่นการพนัน กะ มันปาก มา เขาติดมากเลยอะครับติด อืม นายพิรุณผู้ก่อเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเสพสารเสพติดนะคะ
คุมตัวส่งสารพัทธลุงฝากขังช่วงบ่าย